เดี๋ยว ท่าอะไรของคุณเนี่ย ท่าหุ่นยนต์
ใช่เหรอมันดูเหมือนแบบว่าไขข้อเสื่อมอะไร
ไม่ใช่ที่เต้นท่านี้เนี่ยเพราะว่าเดี๋ยวข่าวนี้คุณผู้ชมค่ะ
เดี๋ยวพาไปที่พิศนุโลกคือหนุ่มคนนี้เนี่ยเขาพลิกวิกฤตเป็นโอกาส

ด้วยการที่แต่ก่อนเขาขายอะไหล่รถต่างรถยนต์รถจักรยานยนต์
แต่ว่าเศรษฐกิจมันไม่ดีธุรกิจเขาก็ไม่ประสบความสำเร็จ
เขาก็เลยหันมาจับการประดิษฐ์หุ่นยนต์จากงานเหล็กขึ้นมา

ดิฉันก็เลยเต้นซะเลย มันเป็นทางของดิฉันอยู่แล้ว
เขาเรียกว่าผลงานชิ้นล่าสุดจากฝีมือการประดิษฐ์ของนายวันเฉลิมหัตถโกศลสุด
หรือคุณเบนอายุยี่สิบเจ็ดปีคุณผู้ชมค่ะ
ได้อยู่เลิกอ่านข่าวเถอะคุณ
เขามีการนำอะไหล่รถจักรยานยนต์แล้วก็รถยนต์มาประกอบ

มีน้ำหนักเกือบห้าสิบกิโลกรัมเลยนะคะตั้งราคาไว้ที่ แปดพันห้าร้อย บาท
สร้างความฮือฮาให้กับผู้พบเห็นมากเลย
ถึงกับตามกดไลค์แล้วก็สอบถามเพื่ออยากจะเป็นเจ้าเข้าเจ้าของกันมากมายนะจ๊ะ
แต่คุณผู้ชมค่ะกว่าจะออกมาเป็นหุ่นยนต์ตัวนี้
ใช้เวลาประดิษฐ์ถึงกว่าหนึ่งสัปดาห์เลยทีเดียวนะคะ
โดยมีการเปลี่ยนแปลงแบบท่าทางของหุ่นยนต์ได้ด้วย
ก็คือมีการขยับเหมือนดิฉันเต้นเมื่อสักครู่
ขยับแขนขยับคอแล้วก็เอวได้

ถูกต้องก็ยังประดิษฐ์รถสามล้อถีบด้วย
ซึ่งสามล้อถีบเนี่ยมันเป็นภาษณะ
เขาจะมีสามล้อถีบรับจ้าง

ว่านับวันรถรถสามล้อถีบเนี่ยจะลดจำนวนลงเรื่อยๆจนอาจจะสูญหายไปในอนาคต
ซึ่งคาดว่าใช้เวลาประมาณสองวันเนี่ยน่าจะเสร็จเรียบร้อยสมบูรณ์ดีแล้วแหละ
แต่ก่อนจะปิ๊งไอเดียประดิษฐ์งานเหล็กคือเขาเคยเปิดร้านขายรถยนต์มือสอง
แต่มันไม่ประสบความสำเร็จเพราะว่าเศรษฐกิจย่ำแย่ก็เลยปิดกิจการลง
แล้วมาช่วยงานพ่อที่รับเหมาก่อสร้างแล้วก็ตกแต่งภายใน
เมื่อมีเวลาว่างก็เลยนำเศษเหล็กเศษอลูมิเนียมของอะไหล่รถยนต์
แล้วรถจักรยานยนต์เนี่ยนะคะมารังสรรค์สร้างสรรค์แล้วก็ประกอบเชื่อมกันเป็นชิ้นงาน
ทั้งงานขนาดเล็กขนาดใหญ่ซึ่งแต่ละชิ้นล้วนเป็นความภาคภูมิใจทั้งสิ้น
เพราะว่าเป็นไอเดียที่ไม่ได้ลอกเลียนแบบมาจากใครเลย
ส่วนราคาขายค่ะเริ่มต้นตั้งแต่ เก้าสิบเก้า บาทไปจนถึง แปดพันห้าร้อย บาท

ตัวใหญ่มันก็แพงหน่อย ใช่มันขยับแขนขาได้ รถสามล้อถีบเล็กแบบนี้
ของคู่บ้านคู่เมืองจังหวัดพิศนุโลกก็จะราคาถูกมาหน่อย
ใครเคยไปอย่างที่เรียนให้ทราบก็เป็นเหมือนกับว่ารถที่เขาพานักท่องเที่ยว
บ้านคู่เมืองประมาณนั้นนะคะ
สำหรับช่องทางการขายตรงนะคะก็มีการเช่าพื้นที่บริเวณตลาดสดบ้านคลอง
ให้ลูกค้าที่สนใจแวะเวียนไปเลือกซื้อสินค้าได้ทุกวันอีกด้วย
จากขายผ่านทางโซเชียลแล้วก็มีหน้าร้านเปิดขาย
ให้สำหรับแฟนที่สนใจอยากจะเห็นงานที่เป็นชิ้นเป็นอัน
ได้เข้าไปเลือกเข้าไปชมกันก่อนตัดสินใจซื้อได้นะจ๊ะ
ก็ไปลองชมลองซื้อลองหากันดูนะครับส่วนช่วงนี้เดี๋ยวจะพาไปที่จังหวัดเชียงใหม่ครับ
ไปเลย ดูร้านนี้โอ้โหเป็นร้านผัดไทยที่เขาบอกว่าอินดี้สุด
ทำไมอะโอ้โหเขาบอกว่าคนขายนี่น่าสนใจมาก
เพราะว่าคนแถวนั้นเขาเรียกร้านนี้ว่าผัดไทยพี่หนวด

ทีเด็ดอยู่ที่คนขายแน่ดิฉันว่า
ใช่ครับไอ้ร้านนั้นไม่เท่าไหร่แล้วครับแต่คนขายนี่สิ
ร้านนี้นะครับ อยู่แถวย่านธุรกิจแหล่งท่องเที่ยวยามค่ำคืน
ถนนนิมานเหมินตำบลสุเทพอำเภอเมืองเชียงใหม่
ในนิมานเหมินซอยเก้า เดี๋ยวดิฉันจะต้องไปดูบ้างว่ามีจริงหรือเปล่า
คุณผู้ชมดูจากในภาพก็น่าจะเห็นแล้ว
ว่าทำไมถึงเรียกว่าผัดไทยพี่หนวด
ก็เล่นเฟิร์มเต็ม มองไม่เห็นปากเลยดูดิ
ผัดไทยพี่นวด เขามีเอกลักษณ์ของคนผัดไง
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับความอร่อยก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่ทำให้ลูกค้าเยอะนะครับ

ผู้สื่อข่าวของเราก็ไปถามเจ้าของก็คือคนนี้แหละครับ
หนวดคนนี้นะครับนายพยาวสวัสดิ์อารามเรือง
อายุสามสิบสามปีหรือว่าพี่หนวดเจ้าของร้านที่ไว้หนวดเนี่ยโห
เต็มไปหมดเลยทีเดียวเขากำลังให้บริการลูกค้าที่สั่งผัดไทย
แล้วก็ผัดมันแบบสดนี่แหละครับจานต่อจานเลยนะครับ
แล้วก็จัดเรียงอย่างน่ารับประทานอย่างที่เห็น
คือน้ำลายแล้วค่ะบีบมะนาวให้เลยได้ไหมคะ
ผัดไทยของเขาไม่ได้มีแค่ผัดไทยธรรมดาอย่างเดียวนะ
ผัดไทยห่อไข่ก็มีนี่ โอ้โห ไง โอ้ตายแล้ว
ลีลากัน บินไปเชียงใหม่เลยได้ไหมคะ
แล้วก็ราคานะครับก็ไม่แพงเพราะว่าเริ่มต้นอยู่ที่ สี่สิบ บาทเท่านั้น
เขาบอกว่าขายดีมากโดยเฉพาะผัดไทยห่อไข่
ที่มีทั้งใส่หมูใส่เครื่องที่เป็นซีฟู้ดก็มี
พวกเหล่าบรรดากุ้งหอยปูปลาประมาณนั้น
อกจากนี้ยังมีผัดซีอิ๊วข้าวไข่เจียวและข้าวผัดให้ลูกค้าได้เลือกรับประทานด้วย
หนวดแกบอกว่าเคยทำงานเป็นเชฟนะครับอยู่ร้านอาหารแห่งหนึ่งในตัวเมืองเชียงใหม่
แต่ช่วงหลังเนี่ยร้านกิจการไม่ค่อยดีก็ปิดตัวลง
มาเปิดกิจการขายผัดไทยตัวเองเลยทีเดียว
ก็ได้รับความสนใจนะครับและมีลูกค้ามาอุดหนุนเป็นจำนวนมาก
จะทำผัดไทยให้ลูกค้าแบบสดเลยนะครับชุดต่อชุดโชว์ต่อหน้ากันเลย
และใช้ความพิถีพิถันในการปรุงรสครับทำให้มีลูกค้ามาอุดหนุนแน่นทุกวัน
จนลูกค้าเนี่ยเขาเรียกติดปากว่าผัดไทยพี่หนวดไปลองฟังเสียงดูครับ
ผัดไทยสไตล์หนวดนะครับ เปิดมาได้ประมาณหนึ่งปีกับประมาณสี่เดือนนะครับร้าน
ร้านผมผมจะใส่ใจรายละเอียดทุกทุกอย่างนะฮะ ถ้า
ถ้ายิ่งมาทานอยู่บาร์ข้างร้านนี่จะเห็นทุกอย่างเลยว่าผมจะ ใส่อะไรบ้าง
ยังไงบ้างจานที่ผมใช้ก็จะเป็นจาน จานชานอ้อยนะฮะ
จานที่ย่อยย่อยสลายได้ง่ายประมาณนี้ฮะประมาณสี่สิบวันก็ย่อยสลายได้ฮะ
เป็นไงรักธรรมชาติซะด้วย
แต่ยังไม่ปิดไปไหนเพราะว่าหลังจากเที่ยงคืนครึ่ง
จะย้ายไปขายหน้าปากซอยไปจนถึงเวลาตีสามของทุกวัน
ส่วนวันหยุดเนี่ยแกบอกว่าบางทีก็หยุดวันอาทิตย์หรือไม่ก็วันจันทร์
แล้วแต่อารมณ์แม่อารมณ์ศิลปินซะด้วย
แต่ว่าเขาจะแจ้งบอกลูกค้าให้ทราบล่วงหน้าในเพจร้านนั่นเอง
ก็ไปติดตามกันได้นะครับกับผัดไทยสไตล์หนวดครับ
น่ากินมากพิธีกรหล่อมาก
ดิฉันอ่านติดกันเหรอฉันขอโทษ ไม่เกี่ยว
มันขึ้นมาสองอันต่อกันดิฉัน
ถ้าเห็นพิธีกรน่ากินอาจจะตัวอ้วนใหญ่น่ากินเหมือนหมู
ฉันอ่านติดกันจริงแล้วคนละข้อความพิธีกรหล่อมาก

ฉันก็เลยงงว่าพิธีกรฉันขายผัดไทยอยู่ยังไง ไม่เกี่ยว

เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมที่อยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่
หรือว่าจังหวัดใกล้เคียงลองไปแวะเวียนกันดูได้
ใครที่ไปเที่ยวแถวเชียงใหม่ก็แวะกันไปได้นะครับ
แหล่งท่องเที่ยวด้วยแถวนั้นมีของขายเยอะแยะ
แต่เนี่ยทีเด็ดถ้าไม่กินก็ไม่รู้ว่าอร่อยจริงหรือเปล่า

คุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวพาไปดูอดีตนายทหารผ่านศึกคนหนึ่ง

ตอนนี้คุณลุงผันตัวมาขายผลไม้รถเข็นคุณผู้ชมค่ะ

ใช่ไหมความพิเศษของคุณลุงก็คือ
กลยุทธ์กลเม็ดทีเด็ดของวิธีการขายผลไม้
ดิฉันไม่สามารถบอกได้ว่าเด็ดขนาดไหน

เปรี้ยวเปรี้ยว หวานหมด หวาน

หมดเหลือแต่เปรี้ยว อ๋อ

เหลือแต่เปรี้ยว เปรี้ยวเปรี้ยว

ได้ยินเสียงดังฟังชัดลีลาเป็นเอกลักษณ์ไม่เหมือนใครแบบนี้
คุณลูกค้าจะอยู่เฉยได้ยังไง
ต้องรีบไปอุดหนุนผลไม้ของนายบุญนาคชัยวงศ์หรือลุงเปรี้ยวให้ได้
แม้วัยจะล่วงเลยมา แปดสิบเจ็ด ปี แต่ลุงเปรี้ยวยังแข็งแรงอยู่ ขยันทำมาหากินไม่อายใคร
ก็สมัยหนุ่มๆเคยเป็นทหารผ่านศึกไปร่วมรบสงครามเกาหลีและสงครามลาวมาแล้ว
ชีวิตที่พลิกผันทำให้ลุงเปรี้ยวลาออกจากราชการทหารค่ะ
ก่อนมาลงตัวที่อาชีพขายผลไม้ โดยซื้อรถเข็นไม้สักมาในราคา สองร้อย บาท
เป็นรถเข็นคู่ใจในการทำมาหากินมานานกว่า สี่สิบ ปี
ทุกๆวันลุงเปรี้ยวจะเข็นรถเข็นผลไม้ตระเวนไปตามถนนรอบตลาดอำเภอวัดสิงห์จังหวัดชัยนาท
ตั้งแต่เก้าโมงเช้าไปจนถึงสี่โมงเย็นพร้อมลีลาการเรียกลูกค้าให้มาอุดหนุน
แม่แค่ได้ยินชื่อผลไม้ก็เปรี้ยวปากได้ใจเหมือนชื่อเจ้าของแล้วล่ะค่ะ
ได้ยินเสียงลุงเปรี้ยวแว่วมาเมื่อไหร่ไม่รอช้าออกไปรออุดหนุนเหมือนนัดกันไว้เลยทีเดียว
ลุงเปรี้ยวบอกว่าปกติมีรายได้จากเงินบำนานทหารผ่านศึกเป็นค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน
แต่ไม่อยากใช้ชีวิตแบบไร้ค่าเหมือนคนชราทั่วไป จึงยึดอาชีพเข็นผลไม้ขาย
นอกจากมีรายได้เพิ่มแล้ว ยังได้พบปะผู้คนมากหน้าหลายตาเพลินๆไปในทุกๆวันอีกด้วย
ส่วนผลไม้ที่ขายราคาไม่แพงแค่ถุงละสิบบาท ลุงเปรี้ยวใจดี อนุญาตให้ลูกค้าชิมก่อนเลือกซื้อตามอัธยาศัย
เห็นลูกค้ามีความสุข แค่นี้ลุงเปรี้ยวก็สุขใจ มีกำลังใจสู้ชีวิตต่อไปแล้วล่ะ
เปรี้ยวเปรี้ยว หวานหมด
ส่วนที่จังหวัดอุดรธานีได้มีการดัดแปลงเมนูส้มตำธรรมดาธรรมดาเปิดเป็นตำสารพัดที่ร้านของนางบุญหนักบรรจงชีพอายุ สี่สิบห้า ปีในตำบลหมากแข้งอำเภอเมือง
ว่ากันว่ารสชาติแซ่บจัดจ้านอร่อยถูกปากคนไทยทำให้มีลูกค้าเข้าแถวต่อคิวรอที่จะลิ้มลองรสชาติ
เจ้าของร้านเล่าว่าเปิดร้านมา สิบสอง ปี ส่วนผลไม้ที่นำมาตำก็จะมีตามฤดูกาล
มีตำกล้วยตำกระท้อนตำมะม่วงตำมะยมตำมะขามตำส้มโอตำมะกอกน้ำตำสับปะรดตำแตงโมและตำผลไม้รวม
ช่วงบ่ายนี่จะขายดิบขายดีเป็นพิเศษ เพราะลูกค้าเริ่มง่วงนอน
ซึ่งเมื่อทานตำผลไม้รสชาติจัดจ้านเข้าไปหายง่วงเป็นปลิดทิ้งเลยล่ะค่ะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน
แม่รายงานนี้เนี่ยเอาใจคนชอบทานเปรี้ยวนะ
ฉันนั่งกลืนน้ำลายยืนกลืนน้ำลายจนน้ำลายแตกเด็กป๊ะแป๊ะป๊ะแป๊ะเนี่ย
โดยเฉพาะคุณลุงเปรี้ยว เปรี้ยวเปรี้ยวหวาน
คุณลุงคะถ้ามะละกอเปรี้ยวเนี่ยหนูไม่ทานนะคะลุง

เอาล่ะคุณผู้ชม ที่ผ่านมาเมื่อสักครู่นี้เป็นเพียงแค่ออเดิร์ฟ ค่ะ
อเดิฟเรียกน้ำลายเนี่ยน้ำลายแตกแล้ว
เพราะว่าในช่วงหน้าคุณผู้ชมของกินยังมีอีกเพียบ